เราเห็นหลายโรงแรมแล้วที่ดูสิทธานี

หรือของดีที่อยู่ในจังหวัดที่โรงแรมนั้นตั้งอยู่เนี่ย

อย่างโรงแรมโคสะผมว่าต้องเคยไปพัก

เอาไก่ย่างออกมาขายแล้วคุณผู้ชมครับ
ไปดูหน้าโรงแรมโคสะนี่แหละฮะ

เตาย่างไก่กันครับเพื่อสร้างรายได้

คือไม่มีลูกค้าเข้าพักเลยครับคุณผู้ชมครับ

ห้องอาหารของโรงแรมเขาก็อนุญาต
นายชาติชายโคสะวิสุทธิ์นะครับ
ท่านประธานกรรมการบริหารโรงแรมโคสะ

แต่โรงแรมต่างกลับไม่มีคนเข้าพัก

รายได้เขาบอกร้อยละเจ็ดสิบเลย

แต่ทางโรงแรมโอ้โหอันนี้ดีนะครับ
ใจได้เลยไม่มีนโยบายปรับลด
พนักงานที่มีอยู่หนึ่งร้อยแปดสิบคน

ทำให้ต้องปรับเปลี่ยนวิธี

ขายไก่ย่างครับแล้วไก่ย่างเขาเนี่ยนะฮะ

ใครกินไก่แล้วปวดข้อยูลิกขึ้นนะฮะ

มหาวิทยาลัยขอนแก่นพัฒนาสายพันธุ์

ก็ต่ำนำมามาหมักนะ

ตัวใหญ่อยู่นะนะครับขายตัวละร้อยเก้าสิบ
โทรสั่งได้ที่หมายเลขโทรศัพท์

ช่วยเหลือนะฮะคนที่พนักงานโรงแรม

แล้วขับรถมารับที่หน้าโรงแรมก็ได้

คนกรุงเทพเขาส่งให้ฟรีนะ ค่ะ

แต่จังหวัดอื่นคิดค่าส่งตามจริงฮะ